วงของเพื่อไทยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการนัดกันนะคะแปดพรรคร่วม
เพื่อที่จะมาพูดคุยกันถึงการทำงานในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
นะคะก็ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยค่ะแจ้งยก
เลิกการประชุมหารือแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล หลังจากที่คือจริงๆวันนี้จะประชุมที่พรรคเพื่อไทย แล้วก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมไปที่เพื่อไทยก็เลยย้ายไปที่รัฐสภาแล้ว ครับ
จากนั้นก็เลยเลื่อนไปเลยนะคะเนี่ยค่ะอย่างที่แจ้งไว้ตอนแรก
บ่ายสองโมงพักเพื่อไทยนัดหารือกับพักร่วม
แปด พรรคที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทย
ก็จะเป็นการนำเสนอคำตอบของพักการเมือง
พักเพื่อไทยได้หารือร่วมกันไปก่อนหน้านี้ทั้งห้าพัก
รวมถึงเสียงสะท้อนของสวว่ามีความเห็นและเงื่อนไขยังไง
นะคะรวมถึงจะหยิบยกกรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด ในการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

การประชุมครั้งต่อไปยังไม่ได้แจ้งนัดค่ะแต่คาดว่านะคะอาจจะประชุมในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่อาคารรัฐสภาเพราะว่าจะต้องมีข้อสรุปก่อนมีการประชุมวิปสามฝ่ายในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนะคะ
ก็คาดว่าอันนี้การเลื่อนก็น่าจะเป็นเอ่อ
เป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความนะคะ
ก็นี่แหละค่ะก็ติดตามดูค่ะนะคะคุณผู้ชมคะ ยังไม่มีความคืบหน้าเพราะฉะนั้นยังไม่มีความคืบหน้าในวันนี้ออกมาค่ะ
ซึ่งอีกแนวทางหนึ่งคุณผู้ชมครับในการที่โหวตเลือกนายกรวมถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็มีการ